พี่สาวให้ข้อมูลเยอะเลยบอกว่าเปรี้ยวสารภาพว่าเป็นคนฆ่าแอ๋มเป็นคนหั่นศพแอ๋มแต่คุณแม่คุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วเปรี้ยวเขาเป็นคน

เรามาฟังมุมของครอบครัวเปรี้ยวกันดูหน่อยนะคะ
ลองไปฟังคุณแม่พูดถึงเปรี้ยวค่ะ
เพื่อนมาแต่ละคนนี่แม่ก็ไม่เคยรู้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไร
แม่ไม่ได้ถามซอกแทรกว่าเพื่อนมาจากไหน
ชื่ออะไรแม่ก็ไม่เคยถามลูก
เพื่อนเยอะแต่ละคนนี่มาไม่เหมือนกัน
ไปก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละ
ไปรังแก่รังควันนั่นน่ะ
มันก็ทนเอามันบอกว่าบ้านมันยังไม่เสร็จ
มันทนทุกอย่างเพื่อนคนนี้น่ะมันร้ายนะ
ไม่ใช่ว่าแม่ใส่ร้ายนะลูก
คือมันเคยเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็เลยบอกว่าอย่าไปถือเขาลูกเราไปหาเงินมาทำบ้าน
ไม่ต้องเขาพูดอะไรเราก็ไม่ต้องเอาใส่ใจเขา

ถ้าไม่มีเปรี้ยวแม่ก็ไม่มีปัญญาทำ
มันก็อยู่แค่นี้ลูกอยู่แค่เห็นเนี่ย
คือแกบอกว่าแกเล่นแกเที่ยวมามากแล้ว
หากว่าแกมีครอบครัวแกอาจจะมาอยู่นี่
แล้วนี่ห้องแม่นะแม่นั่นห้องย่านั่นห้องพ่อ
เราจะพยายามสร้างให้แม่ให้เสร็จ
น้ำพักน้ำแรงของเปรี้ยวเอง

ตอนที่ตอนที่เขาหนีไปนะเขาก็โทรมาบอกบอกพี่สาวมันอะ

ดูแลแม่หน่อยนะฝากแม่ฝากพ่อฝากย่า

เจ็ดขวบกว่านี่แหละเข้าอนุบาล
ตอนนี้พ่อของเขาเขาเลิกกันกับสามีเก่าของเขาตั้งนานแล้ว

แม่คือแม่อยู่บ้านไม่ได้
จิตใจของแม่เนี่ย มันจะแตกสลายเพราะลูกแม่นี่แหละ
คือมันไม่เคยชั่วเคยเลวจากไหน
มันเพิ่งมาเป็นเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
ถ้ามันบอกแม่ว่าแม่หนูแค้นคนนั้นคนนี้หนูจะไปฆ่ามัน

นี่มันไม่มีพิรุธอะไรเลย
มันเล่นของมันตามภาษามัน

จะสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแม่ไม่ว่า
ยังมีวันได้ออกมาอย่าหนีไปแบบนั้น